โอ้โหคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วพี่เบิร์ตเผาย่า
เผาย่าจู่แล้ววูบ
เกือบไปแล้วเกือบจะโดนเผาคากองไฟสภาพยาย
แล้วขายาย โดนโดนไฟลวกนะน่ะ ใช่
แล้วนี่จังหวะที่แบบมีคนมาเห็นพอดีนะเนี่ย

เพราะว่าตรงขาเนี่ยมันโดนไฟแบบลวกไปแล้ว
แล้วดูสิเป็นแผลเบิร์นแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณยายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
คุณยายวิจิตราศรีประเสริฐ
กู้ภัยชาวบ้านต้องไปช่วยเหลือนะ
นี่ยายล้มอยู่กลางป่าย่าตรงนี้ค่ะ
อยู่หลังบ้านพักที่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
แล้วดูสิขาแขนเสื้อผ้า

แล้วอาการยายตอนนั้นสภาพยายตื่นตกใจกลัวไปหมด
เจ้าหน้าที่นะเอาตัวขึ้นเปรย์บอร์ดก่อน
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทอง
ตอนนั้นที่เจอยายพูดอะไรไม่ออกแล้ว
ด้วยความที่ตกใจมากค่ะ
มีชาวเมียนมาคนนึงนะชื่อว่านายธอม
เขาบอกว่าตอนนั้นผมมาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตรงนี้พอดี

เฮ้ยไม่ใช่แค่เผาย่านั่นมันคนอยู่นี่นะ
ก็เลยรีบเลยค่ะรีบลงไปหานะ
แล้วตอนนั้นย่ารอบมันโดนไหม้
ไหม้จนแบบเกือบจะดับแล้วแต่ว่ามันมีความร้อนระอุระอุอยู่ไงคะ

ทีนี้ในธอมคนนี้เขาก็เลยไปเรียกตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วยยายถูกไฟไหม้
ไปบอกแบบนี้ก่อนชาวบ้านก็หิ้วน้ำกันมา
ละกระป๋องสองกระป๋องเอามาสาดสาด

ทีนี้สาเหตุน่ะคุณยายน่ะคุณยายวิจิตราน่ะน่าจะจุดไฟเผาย่าแล้วก็วูบแหละ

มันก็เลยทิ่มไปตรงกลางกองไฟแบบนี้
ซึ่งเดี๋ยวรอนะให้อาการคุณยายดีขึ้นก่อน
แผลทางกายดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะต้องดูแผลทางใจด้วย
เพราะว่ายายก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้ขวัญเสียพอสมควรเลยนะคะ
เอาใจช่วยยายวิจิตรานะฮะขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับ